ทุกผู้ชมครับดูตรงนี้หน่อยนะฮะ
วัดเสาทงที่อำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรียุธยานะครับ

ชาวบ้านเนี่ยวันนี้เขาไปที่วัดกัน ค่ะ
เขาบอกเขาไม่พอใจที่อดีตเจ้าอาวาสของวัดเนี่ย
ที่ถูกขับถูกปลดให้พ้นจากการเป็นเจ้าอาวาส
ไม่ยอมออกจากกุฏิเจ้าอาวาส
แล้วชาวบ้านก็ไปนิมนต์เจ้าวาดรูปใหม่มาแล้วเนี่ย
เจ้าวาดเข้ากุฏิไม่ได้ไปอยู่ในกุฏิไม่ได้
นี่ก็เลยมารวมตัวเรียกร้องอยู่ตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
บอกโอ้โหอดีตเจ้าวาดไม่ยอมย้ายออกจากกุฏิ

นี่ตัวแทนชาวบ้านนะฮะอยู่ฝั่งว่าที่เจ้าอาวาสรูปใหม่นะ
ที่นิมนต์มาบอกว่าสาเหตุที่อดีตเจ้าอาวาส
ต้องถูกปลดออกจากตำแหน่งเจ้าวาดวัดเสาทงนะ
เนื่องจากมีปัญหาเรื่องการฟ้องร้องกับทางเทศบาลตะบนมหาพราม
เกี่ยวกับเรื่องของประปาหมู่บ้าน
วันนี้ก็เลยนิมนต์ว่าที่เจ้าวาดรูปใหม่เนี่ย
ให้มาจำวัดที่วัดเสาทงจะได้มาดูแลวัด
แต่อดีตเจ้าอาวาสไม่ยอมออกจากกุฏิเจ้าวาด

มาเรียกร้องอยากได้เจ้าอาวาสใหม่
เพราะเจ้าอาวาสองค์เก่าน่ะโดนปลดไปแล้ว
ชาวบ้านก็อยากได้องค์ใหม่มาเพื่อจะเข้ามาทำบุญ
มาทำให้วัดวัดหลวงพ่อขาวเราเจริญรุ่งเรือง
แค่นั้นเองไม่ได้มาอะไรหรอก
ปัญหาตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับปัญหา

เก่าไม่ยอมลงแล้วก็เที่ยวให้องค์ใหม่ก็ไม่มีที่อยู่
แล้วไม่มีอำนาจอะไรที่จะมาเอาท่านออกไปได้

ต้องอาศัยสำนักพุทธ

สำนักพุทธต้องลงมาดูแลและมาจัดการให้เรา
วัดเสาทงเราจะได้สงบเงียบสักที
นี่ชาวบ้านบอกสำนักพุทธมาดูให้หน่อยได้ไหม
เจ้าวาดองค์เก่าไม่ยอมออกจากกุฏิ
เจ้าวาดองค์ใหม่ก็เข้ากุฏิไม่ได้

แต่ต้องฟังทางฝั่งอดีตเจ้าวาดเขาด้วยนะ
อดีตเจ้าวาดท่านให้ข้อมูลอย่างนี้นะฮะ
ท่านบอกแหมไม่ขอเปิดเผยตัวตนออกข่าวก็แล้วกัน

บอกว่ายอมรับว่าถูกปลดออกจากตำแหน่ง
เจ้าอาวาสวัดเสาทงจริงนะ
แต่ท่านบอกว่าท่านเนี่ยจำวัดอยู่ที่นี่มาเกือบสี่สิบปี
ยังไงจะขอจำวัดอยู่ที่นี่เป็นพระอยู่ที่นี่ต่อไป

ส่วนเจ้าวาดวัดรูปใหม่ที่ท่านจะมาอยู่ที่นี่
อดีตจ้าวาดท่านบอกท่านก็ไม่มีปัญหานะ
แต่ทีเนี้ยไอ้เรื่องที่ว่าไม่มีกุฏิอยู่เนี่ย

เนื่องจากที่วัดมีพระทั้งหมดเก้ารูป
รวมอดีตเจ้าวาดด้วย ก็มีอยู่เก้ากุฏิเก้าหลัง
แล้วจะให้ใครไปอยู่กุฏิไหนอะไรยังไง
ถ้าอดีตเจ้าวาดออกจากกุฏิเดิมแล้วท่านจะไปอยู่ที่ไหน
ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้นะฮะทางเจ้าคณะอำเภอบางบานนะครับ
พระครูชินธรรมพรนะฮะท่านเป็นเจ้าวาดวัดศรีกุกด้วย
ท่านก็ต้องมาจัดการแล้วฮะกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ท่านบอกว่าตอนนี้ทางเจ้าวาดวัดรูปใหม่เนี่ย ยังไม่ได้ถูกแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ
แต่ก็จะให้มาจำวัดอยู่ที่วัดนี้เพื่อเป็นการเหมือนกับทดลอง
ทดลองงานจำวัดที่นี่สักหนึ่งพันศาก่อน
ถ้าครบปีแล้วเนี่ยแล้วบริหารหรือว่าดูแลวัดไปด้วยความเรียบร้อยดี
จะแต่งตั้งเป็นจ้าวาดวัดอย่างเป็นทางการต่อไป
ท่านผอบุญเชิดกิติธรังกูลบอกว่ารับทราบแล้ว
วันนี้มาคุยกับทางเจ้าอาวาสวัดแล้ว
นะแล้วก็ทางรักษาการเจ้าวาดวัดเสาทงที่ท่านเพิ่งมาใหม่
เอาเป็นว่าทางพระท่านบอกว่าเดี๋ยวให้ไปทำความเข้าใจกับชาวบ้านก็แล้วกัน
ตอนนี้ชาวบ้านในมุมที่เขานิมนต์เจ้าวาดวัดใหม่มาอยากให้มาอยู่เร็วเนี่ยก็มี
ในมุมที่เขายังเห็นอกเห็นใจเจ้าอาวาสวัดรูปเดิมก็มี ใช่
เพราะฉะนั้นต้องให้ชาวบ้านเนี่ยทำความเข้าใจกันให้ได้ก่อน
เพราะว่าพระแล้วก็วัดก็ต้องอยู่กับชาวบ้านนี่แหละ
ได้ไปถามเรื่องนี้กับอดีตเจ้าอาวาสวัดนะ
ท่านก็ยังเก็บตัวเงียบอยู่ในกุฏิวันนี้นะฮะ
จากข้อมูลเบื้องต้นที่เราได้บอกไป
เนื่องจากเกรงว่าเดี๋ยวมันจะส่งผลกระทบไปทั่ว
เกิดมีการให้ข่าวให้ข้อมูลอะไรออกไป

เจ้าอาวาสที่จะมารักษาการรูปใหม่เนี่ย
ท่านก็ยังจำวัดอยู่ที่กุฏิในวัดนี่แหละ
ไม่ได้จำวัดอยู่ที่กุฏินะฮะท่าน ไปทำกิจข้างนอก
กิจนิมนต์ข้างนอกวันนี้ยังไม่ได้กลับวัดนะฮะ
ลูกศิษย์คนนึงนี่อายุเจ็ดสิบปีแล้ว
คุณลุงท่านนี้บอกอยู่ที่วัดมานานหลายสิบปีนะ
คือ อดีตเจ้าวาดท่านก็ดูแลวัดอย่างดีนะลุงเขายืนยัน
แต่ถ้าทำอะไรผิดจริงเนี่ยอันนี้ก็เห็นด้วยว่าก็ต้องพ้นจากตำแหน่งนะ
เพียงแต่ว่าบางเรื่องเนี่ยอย่างเรื่องปลาปลาหมู่บ้านเกี่ยวกับเทศบงเทศบาลอะไรพวกนี้เนี่ย
มันเป็นปัญหาในพื้นที่มาเป็นปีแล้ว
แล้วมันแบบโอ้โหมันมีปัญหาอะไรถึงขนาดนี้กันได้ยังไงเนี่ย

ถามแค่นี้ถ้าผิดก็โอเคผิด ก็ไม่สนับสนุนกัน
ถ้าถูกก็ถ้ามีความผิดจะเรื่องอะไร
บอกมาให้จะแจ้งชาวบ้านอยากรู้แค่นี้เอง
แต่กรณีนี้คุณตามองว่าท่านไม่ผิด ผมว่า
ท่านไม่ผิดเพราะว่าท่านแก้ข้อเก่าหาได้หมดเลย

ทำยังไงจะให้เซ็นรับรองได้ไหมว่าไม่ผิด

เพราะท่านผิดไปท่านก็บวชมานานแล้วนะ
ก็อยากจะไม่ให้มีภัยไม่ถึงตัว
เรื่องประปาของทางวัดที่มีปัญหากับทางเทศบาลตะบนมหาพรามเนี่ย
แกบอกอดีตเจ้าวาดไม่ยอมเซ็นให้ทางเทศบาลเข้ามาดูแล

แล้วก็อยู่ดีเอ้าถูกปลดออกจากเจ้าอาวาสอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ

เดี๋ยวทางอดีตเจ้าวาดและรักษาการเจ้าวาดรูปใหม่เนี่ย
ท่านก็อยู่ที่วัดนี้ทั้งทั้งสองรูปแล้ว
ท่านบอกเดี๋ยวท่านจะทำความเข้าใจกับชาวบ้านในพื้นที่ให้